คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ
เราเห็นแล้วมันสมชื่อคณะเขาจริง
คณะหมอลำใจเกินร้อยใช่ไหมคะ

วันนี้ประมวลมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ เริ่มกันเลย นี่เป็นไงเข้าครัวไปเลยจ้า เริ่มกันที่เรื่องการดูแลลูกคณะกันก่อนเลย เรื่องการให้งานการกระจายรายได้บอสบอยไม่เคยบกพร่อง แล้วยังช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินแก่ อุ้ยนี่ ครอบครัวหรือเปล่า
รับบทพ่อครัวท่านหนึ่งไปเลยคุณ ค่ะอย่างที่ เขาว่าคุณผู้ชมกองทัพต้องเดินด้วยท้องจะมาท้องร้องลำไม่ออกเต้นไม่ออกค่ะใคร้ เป็นลูกน้องบอสบอยกินอิ่มกันทั้งกองทัพค่ะเลิศ เออ โอ
ลงมือทำอาหารให้ลูกน้องด้วยตัวเองเลยนะคะผัดผัดหน้าเตาไปเลย

เชื่อว่าบอสบอยดูแลลูกน้องด้วยใจจริงเลย
คือหน้าที่นี้แม่ครัวมาทำก็ได้ป่ะ
แต่ว่านี่บอสบอยลงทุนทำเองเลยจ้า
เป็นไงพัดลมอัตโนมือยืนอยู่ข้าง
ลงมือทำแบบนี้ลูกน้องกินอำอิ่มกันอร่อยแน่นอน
แล้วคือแบบเจ้านายลงมาเอง

เราขนาดนี้ได้ใจจริงคุณผู้ชม

จากพ่อครัวบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารการกินเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องความสะอาดเรียบร้อยของชาวคณะ
บอสบอยก็ใส่ใจเป็นพิเศษ
นี่คุณผู้ชมเห็นถือทรโคงบอกกล่าวลูกน้องแบบนี้

แต่ว่าบอสบอยเนี่ยกำลังบอกให้ลูกคณะเก็บของค่ะ
โดยเฉพาะพวกขยะต้องเก็บไปให้หมด
จะมาเปิดการแสดงพื้นที่เคยเรียบร้อยแบบไหน
หลังแสดงเสร็จต้องทำความสะอาดให้นิ้งเหมือนเดิมเท่านั้นค่ะ
เจ้าภาพเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องหนักใจแล้วก็มาเสียเวลานั่งเคลียร์พื้นที่อีกค่ะ
สามารถนำไปเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะไม่สงวนลิขสิตนะคะ
ขยันนั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะปิดท้าย บอสบอยนะคะผู้เป็นได้ทุกอย่างค่ะก็คือการช่วยน้องลูกน้อง

ของพ่อค้าคนนี้เข้าไปคุณผู้ชม
จริงนะบอสบอยบอกนะคะว่าจริงบทบาทพ่อค้าเนี่ยอยู่ในสายเลือดตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
เพราะครอบครัวเป็นครอบครัวค้าขายค่ะ
ไอคันจะค้าขายของตัวเองบอสบอกว่าตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วค่ะ
ขอเอาเวลาไปนอนดีกว่าค่ะอยู่ช่วยขายกับเด็ก
มีคอนเทนต์เล็กน้อยให้แฟนคลับได้คลายความคิดถึง
ก็สุขใจแล้วล่ะค่ะ ไปฟังเสียงบอสบอยกันหน่อยค่ะ จริงๆเป็นลูกแม่ค้านะครับนี่แต่ก่อนก็คือขายของมาก่อนแต่ก็คือชอบทุกอย่าง ครับ ชอบทุกอย่างสิ่งที่ทำที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือทำในสิ่งที่ที่ชอบทั้งหมดเลยครับ